ที่คุณคิงคุณมิ้นครับอยู่กับคุณอุ้งอิงแพทองธารครับ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ใกล้จะแปดโมงแล้ว

แปดโมงครึ่งก็จะเริ่มต้นครับจับสลากลำดับ
ใครจะได้ จับก่อนหลังแล้วก็จะได้จับว่าลุ้นหมายเลขเบอร์ว่า แม่
แต่ละพรรคจะได้เบอร์อะไรแล้วเอาไปใช้หาเสียงทั้งประเทศ
นี่เป็นอีกหนึ่งพรรคครับที่หลายคนจับตามองครับ
วันนี้ผมนั่งพูดคุยกันกับบรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับ
คุณแพทองทานอาจารย์ชัยเกษมและคุณหมอชลน่านครับ

ถามคำถามได้ที่เชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้มากๆของพรรคเพื่อไทย
วันนี้แคนดิเดตมีกี่คนคะ

ทราบชื่อคนที่สามได้หรือยังคะวันนี้
แน่นอนล่ะถ้าจะถามว่าจะเดาหรือจะอะไรกันก็น่าจะเดาได้อยู่แล้ว

เราจะเข้ากระบวนการก่อนนะครับหมายว่า คณะ
กรรมการบริหารร่วมกับตัวแทนสาขาพรรคการเมือง

ซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับเราเนี่ยจะต้องให้ความเห็นชอบก่อน

ครับผมเอ๊ะคุณผู้ชมบอกว่ารายชื่อที่สามก็น่าจะอยู่หนึ่งในนี้แหละนะ ตรงนี้แหละ
อาจจะเป็นคนที่นั่งอยู่ใกล้ผมหรือเปล่า
หรือขยับไปไกลอีกนิดนึงหรือยืนอยู่ด้านหลังหรือเปล่า

ยื่นต่อกรรมการเลือกตั้งไปแล้วนะครับมันก็เป็นที่เปิดเผย

เพราะว่าตอนที่ผมไปลงทะเบียนเวลา
นะครับพรรคเพื่อไทยเราลงเป็นระดับที่ ยี่สิบสาม
ลำดับที่ ยี่สิบสาม ลำดับการ ลงเวลานะครับ
แต่ว่าเวลาไปจับฉลากเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองขั้นตอนอยู่แล้ว
ก็ไปจับตามลำดับเนี่ยว่าใครจะได้จับฉลาก
คนที่หนึ่งหรือคนที่สองคนที่สามก็ไล่ไปอีกทีหนึ่ง ค่ะ
ไปจับสลากแล้วถึงจะได้หมายหมายเลขที่จะไปยื่นสมัครนะครับ
ซึ่งหมายเลขยื่นสมัครจะเป็นเบอร์พักหรือไม่
ในการรับสมัครเช่นไม่มีบิดพลาดบกพร่องเลย
ทุกพรรคเนี่ยพร้อมหมดก็ได้หมายเลขนั้น
แต่ถ้ามีพักใดพักหนึ่งเนี่ยเอกสารไม่ครบมันจะเลื่อนขึ้นมา
นะครับ วันนี้มือใครคะที่จะเป็นคนจับหมายเลข
เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพักครับพักเรา มอบให้หัวหน้าพัก
ยกเว้นหัวหน้าพรรคจะมอบหมายให้บุคคลอื่น ครับ
พรรคเพื่อไทยมีโอ้โหต้องใช้ถ้าภาษาชาวบ้านคือตัวใหญ่เบอร์เป้งอะทั้งนั้นเลยอะ
มีความน้อยใจกันไหมครับพอเห็นลำดับรายชื่อในปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยครับ

ไม่มีไม่มีของเราไม่มีกระเพื่อม
ไม่มี สิ่งที่กล่าวขึ้นมานะครับ
เพราะว่าแต่ละลำดับก็มีความหมายอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับครับ

แน่นอนค่ะอันนี้ที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ
เราก็ตั้งใจเดินหน้าหาเสียงต่อไป
จนกว่าจะถึงวันที่ประชาชนจะได้มาการเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองกันค่ะ

คือคนอยากรู้แหละมันมีกระแสข่าวนี้มาพักใหญ่แล้ว
และจริงแล้วก็เคยมีการให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
มีพรรคพรรคหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเลือกแรก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เลือก
ถ้าจับกับพลังประชารัฐจริงจับได้ป่ะคะ?
มันจริงมีคำถามแบบนี้ทุกสำนักนะคะ
ในตัวเองคิดว่าถ้าเราจะจับมือกันเนี่ย

ทางพักที่จะจับเนี่ยต้องพร้อมสนับสนุนนโยบายของเรา
เพราะว่าถ้าเราเป็นเสียงข้างมากเนี่ย
แปลว่าประชาชนอยากได้นโยบายของเรา

เพราะฉะนั้นหนึ่งนายกมาจากภักดิ์เพื่อไทยแน่นอนนะคะ
ส่วนนโยบายก็ต้องเป็นของพรรคเราที่ที่เขา

เพราะฉะนั้นแต่ที่ผ่านมากับพลังประชารัฐเองเนี่ย
ยังไม่ค่อยมีนโยบายที่ตรงกันเท่าไหร่

ครับผมอะวันนี้อาจารย์ชัยเกษมครับ

และทำในสิ่งที่เราต้องการทำให้ประชาชนได้อย่างเด็ดขาดนะครับ

ครับผมไม่มีความกังวลใดๆนะฮะกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ไม่

ชิว ชิวๆมีเบอร์ในใจไหมคะ ๆนะฮะ

จะมีปราศัยใหญ่อีกไหมฮะหลังจากที่ได้เบอร์วันนี้ไปแล้วครับ

และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่